คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันก่อนเลยฮะ

มัดรวมจนยุ่งเหยิงไปหมด

สายสื่อสารสองที่สองแห่ง
เกือบจะลุกลามไปบ้านเรือนประชาชน

ที่กรุงเทพหน้าปากซอยบ้านผม

ไปดูตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ

ที่เกิดเหตุบนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ

ตอนนี้กำลังลุกลามแล้วนะฮะ
ใกล้กับหม้อแปลงครับกลัวหม้อแปลงจะระเบิด โอ้โห โอ้โห

จะเห็นเลยว่ามันไหม้แบบตามสายสื่อสาร

ยาวเป็นระยะทางกว่าสองร้อยเมตรคุณผู้ชมฮะ

นู่นสะพานลงสะพานลอยถูกไฟไหม้เหมือนกัน

คุณผู้ชมฮะผมเข้าบ้านต้องผ่านเส้นทางนี้

ปากซอยหกมุ่งหน้าวงเวียนบางเขนเขตหลักสี่กรทม.

ก็ไฟลุกไหม้สายสื่อสารอย่างรุนแรง

เนื่องจากมีสะเก็ดไฟกระเด็นเป็นระยะ

กำลังลุกลามใกล้หม้อแปลงไฟฟ้าแรงสูง
ทีนี้เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดควบคุมสถานการณ์นาน ยี่สิบ นาที

เพราะว่ามันไปไหม้เกือบถึงสะพานลอยนะฮะ
ปรากฏว่าแผ่นปูนของสะพานลอย
ข้ามจากปากซอยแจ้งวัฒนะสามมาแจ้งวัฒนะ

ส่วนสายสื่อสารสายอินเทอร์เน็ตสายเคเบิ้ล
เสียหายทั้งหมดระยะทางกว่าสองร้อยเมตรนะฮะ

มัดรวมกันจนได้เรื่องจนเกิดเป็นไฟไหม้นะครับ
อันนี้เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพช่วงตีสี่กว่า
คุณผู้ชมฮะย้อนกลับไปดูที่ชนบุรีที่พัทยา

คล้ายกันเลยคุณแล้วถนนก็ทำเหมือนกันด้วยนะ

รวมกันแบบนี้แปลบแบบนี้น่ากลัว
นี่แหละครับใจกลางสถานที่ท่องเที่ยว
อย่างพัทยาอำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
โอ้โหชาวบ้านนักท่องเที่ยวเนี่ยต่างตกใจวิ่งหนีกันจ้าละวัน
แต่ก็หยิบมือถือมาถ่ายเหตุการณ์กันไว้นะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการเคลียร์พื้นที่ในการดับไฟครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะ
ถนนจุดเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหเข้ายากนะคุณนะ
เพราะเป็นถนนเลนเดียวนะครับเพราะมันมีการขุดเจาะทำถนนอยู่ด้วย
นี่ไงแล้วทีนี้พอรถน้ำคันก็ใหญ่ใช่ไหม
กว่าจะเข้ามาได้ใช้เลนเดียวตรงนี้นั่นแหละ
ใช่นะฮะไฟลุกลามนะฮะจากสายสื่อสารอะไรต่างนานาเนี่ย
ป้ายร้านนวดและใกล้เคียงได้รับความเสียหายนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเมืองพัทยา

ห้อยลงมาอยู่กลางถนนออกทันทีไม่ให้กีดขวางการจราจร
และเพื่อความปลอดภัยของชาวบ้านที่สัญจรผ่านเส้นทางนะครับ
จะมีการตรวจสอบถึงสาเหตุและความเสียหายอีกครั้ง
ในช่วงสายของวันนี้แหละคุณ

จนได้นะคุณแล้วดูความเสียหายของรถสิ
ใช่ขมงเขม่ามันตกลงมาหมดฮะสายไฟที่มันละลายนะคุณ
สายสื่อสารที่มันละลายมันกระเด็นกระดอนลงมา

ใช่ค่ะนี่สองจุดนะทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่ชนบุรีไฟไหม้สายสื่อสาร